นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
พบน้องเฟื่องทุกเช้าแบบนี้เช่นเคยค่ะ

แล้วก็เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ
แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาให้ติดตามกันมากมาย
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องตามต่อกันหลายเรื่องค่ะ

ล่าสุดเนี่ยจุฬามีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมห้องเชียร์
แล้วก็เชิญตัวแทนทั้งอาจารย์แล้วก็นิสิตรุ่นพี่ทุกคณะ

นายบัญชาชลาภิรมย์นะคะ รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แสดงความคิดเห็นกรณีมีการโพสต์ภาพนิสิตปี
คณะศิลปกรรมศาสตร์ถูกหามส่งโรงพยาบาล
ขณะร่วมกิจกรรมห้องเชียร์ของคณะลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมข้อความเรียกร้องให้อธิการบดี
ทำการตรวจสอบกิจกรรมของห้องเชียร์คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
โดยรองอธิการบดีบอกว่าได้เชิญตัวแทนอาจารย์
แล้วก็นิสิตรุ่นพี่ทุกคณะเข้ามาพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจ
แล้วก็กำชับให้การรับน้องของทุกคณะ
อยู่ในการดูแลของอาจารย์อย่างใกล้ชิด
เพื่อลดแรงกดดันของนิสิตปีหนึ่ง
และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาอธิการบดีก็ได้ลงมาสังเกตการกิจกรรมรับน้อง
และการซ้อมเชียร์ของแต่ละคณะพบว่าเป็นไปตามปกติค่ะ
ซึ่งถ้านิสิตที่ป่วยหรือว่าร่างกายไม่พร้อมในการร่วมกิจกรรม

หรือว่ารุ่นพี่ที่ดูแลประจำคณะทราบได้นะคะ
ด้านอาจารย์สมพงษ์จิตระดับอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าเห็นด้วยกับการที่กระทรวงศึกษาธิการ
เตรียมปรับระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา
ซึ่งจะสามารถปฏิรูปการศึกษาที่เป็นลักษณะบีบ

แล้วก็การสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ
ที่ก็สามารถเปิดสอบได้อย่างเสรี
ทำให้มหาวิทยาลัยกลายเป็นกึ่งธุรกิจ
ขณะที่ผู้ปกครองต้องกลายเป็นผู้แบกรับค่าใช้จ่ายค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะได้แนะนำให้ลดการสอบเนื้อหา
แล้วก็ใส่กิจกรรมเข้าไปมากขึ้น
เพื่อส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ตลอด
จนนวัตกรรมต่างๆนะคะที่จะสอดคล้องกับความถนัด
แล้วก็ความต้องการในการศึกษาต่อของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ